คุณผู้ชมครับมันมีอีกกรณีหนึ่งนะฮะ
คือทางคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเนี่ย
เขาก็ไปเอาภาพมาจากเพจหนึ่งที่ชื่อเพจเหยื่อนะครับ
บอกว่าสังเกตเห็นพันตรวจเอกเขมรินพิษสมัย
หรือว่าภูมิกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ที่ชื่อเล่นชื่อพี่เปียกที่มินนี่เขาเรียกเนี่ยนะฮะ
ได้ใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยเข้าไปประมูลพระเครื่อง
จากเพจพระชื่อดังเป็นพระหลวงพ่อเงินพร้อมกับตลับทองฝั่งเพชร
ให้ราคาสูงถึงเจ็ดล้านแปดแสนบาท
แต่สุดท้ายพระองค์นี้เนี่ยถูกปิดประมูลไปในราคาแปดล้านห้า
แต่ก็ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะ พันหน่วยเขมรินเนี่ยเอาเงินจากไหน
มาประมูลพระเครื่องในราคาแพงขนาดนี้
แม้สุดท้ายคนที่ปิดประมูลไปจะได้ไปแปดล้าน
แต่พันเอกเขมรินก็ประมูลตอนนั้นสู้ถึงเจ็ดล้าน

เราก็พยายามสอบถามไปยังเซียนพระชื่อดังที่เปิดประมูลพระนะฮะ

แต่เพื่อคลายความสงสัยนะครับเราก็เลยไปหาคุณโทนบางแคร์

เป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นประธานบริหารบริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด
คุณโทนบางแคร์บอกกับเราว่าราคาพระเครื่องเนี่ยมันไม่มีการกำหนดราคาตายตัวนะครับ
มันขึ้นอยู่กับความพอใจจะแพงจะถูกของราคาเช่าต่างเนี่ยมันอยู่กับความพอใจและความศรัทธา
พระเครื่อง ตามข่าวที่พันเอกเขมรินเข้าไปประมูลเนี่ยปกติแล้วจะเช่ากันอยู่ที่สัก ห้าถึงหก ล้าน
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเปิดประมูลแล้วจะมีคนให้ราคาสูงถึงเจ็ดล้านแปด แล้วไปปิดที่แปดล้านห้า ค่ะ
ส่วนเหรียญสมเด็จวัดระคัง พันเอกเขมรินเนี่ยเข้าไปประมูลที่สองล้าน เหรียญนี้คุณโทนบางแคบอกถ้าเป็นผมเนี่ยผมให้ถึงสามล้านได้เลยนะ อ่าและอีกเหรียญหนึ่งนะฮะเหรียญพระปิดตาวัดหนัง อืม
อื้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ความจริงแล้วเนี่ยราคาเช่าตรงนี้เนี่ยให้ได้ถึงสามล้านถึงสี่ล้าน เป็นพระแท้เป็นพระที่มีมูลค่าผมประเมินให้เพราะผมเป็น คนเอามาขายเนี่ยเราเรา ก็ไม่รู้ว่าพระเขาได้มายังไงแต่เราซื้อด้วยสุจริตอะแล้วเราเวลาเราขายเราก็ขายด้วยสุจริตเราไม่รู้หรอกว่าเงินตรงนั้นเขาจะมายังไงผมไม่รู้หรอก ผมคือมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปตรวจสอบเขาถูกไหมหน้าที่ตรวจสอบมันเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรถหรูฟอกไหมล่ะ
เขาไม่ได้ซื้อบางคนเนี่ยผมพูดตรงนะเขาไม่ได้ซื้อที่พระด้วยซ้ำ

อ่านี่แหละฮะคือข้อสงสัยหรือว่าการตั้งข้อสังเกตก็คือ
เอ๊ะไปเอาเงินจากไหนมาประมูลพระมาแบบอื้อหือ
สู้ราคากันในราคาหลักล้านขนาดนี้

ชุดสืบสวนสอบสวนทีมทำคดีของบิ๊กโจ๊กนะครับ

แม้ตำแหน่งจะคือภูมิกับการตมจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
เป็นนักเรียนในนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสามสิบห้านะครับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับ
พอจบในร้อยมาก็ไปเป็นพนักงานสอบสวนสนนางเลิ้งนะครับ
ไปเป็นสารวัตรตำรวจทางหลวงหก กองกับการสอง กองการตำรวจทางหลวงนะฮะ
ไปเป็นสารวัตรของสืบสวนของกองบังคับการตำรวจนครบาลสี่
ไปเป็นรองภูมิกับการสืบสวนสอนอห้วยขวางด้วยขึ้นเป็นภูมิกับที่สพเมืองพัทยาที่ชนบุรี
ไปเป็นภูมิกับสพบ้านกล่ำจังหวัดระยองด้วยนะครับ
แล้วก็ไปเป็นภูมิกับตมที่จังหวัดตราดล่าสุดเป็นภูมิกับตมจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็ทำคดีพิเศษต่างที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยดึงมาช่วยงาน
เมื่อเก้าธันวาคมปีหกศูนย์ เคยได้รับรางวัลกิตติยศจากดาวสาขาพัฒนาสังคม
รางวัลนี้จะมอบให้กับสิทธิ์เก่านักเรียนเตรียมทหารที่มีผลงานดีเด่นนะครับ
แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตนะฮะ
ถ้าย้อนไปอีกนะยี่สิบห้าเมษายนปีสองพัน
นี่ท่านผู้ชมครับเคยมีตำรวจเนี่ยไปช่วยแท็กซี่ที่ถูกสองวัยรุ่นเนี่ยจี้ชิงทรัพย์
เหตุเกิดตอนตีสอง สองเมษายนปีห้าเก้า
นี่พันเอกเขมรินตอนนั้นก็ไปช่วยนะฮะ ค่ะ
ทำให้ถูกคนร้ายเนี่ยทำร้ายจนบาดเจ็บ

แตกดั้งหักกระดูกแขนซ้ายร้าว
แล้วตอนนั้นเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ย
นี่ไทยรัฐทีวี
ตอนที่คุณจอมขวัญยังทำรายการถามตรงกับจอมขวัญอยู่

ก็เคยเชิญมาพูดคุยด้วยเกี่ยวกับการช่วยเหลือระงับเหตุที่เกิดขึ้น นี่เหล็กหรือท่อนไม้

เห็น ว่ามันมันพุ่งเข้ามาหาศีรษะผมเนี่ย แต่เป็นของแข็ง อ่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองแล้วจุดที่เกิดเนี่ยคือเรียบคลองประปาแต่ว่าไม่ใช่ถนนเส้นที่สว่างนะ

เป็นคู่ขนานด้านในซึ่งมืด เป็นคู่ขนานด้านใน

วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาจากวันนั้นที่เป็นฮีโร่
วันนี้กลายเป็นผู้ต้องหานะคะเป็นนาทีรวบพันธุ์ตำรวจเอกเขมรินนะคะเช้ามืดยี่สิบห้ากันยายน

แล้วก็ลงไปแสดงตัวขอจับกลุ่มพันตำรวจเอกเขมรินพิสมัย
ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ขยายผลจากที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเว็บพนันออนไลน์บัญชีม้าต่าง
ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของพ่อตาค่ะ
พ่อตาเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ไปแสดงตัวเนี่ยก็มีบางส่วนที่เข้าไปเจรจาอยู่ครู่หนึ่งมีบางส่วนที่กระจายกำลังยืนเฝ้าคุ้มกันอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็ขับรถชุดคอมมานโดมาขวางถนนเอาไว้
เพื่อเหมือนกับสกรีนพื้นที่เนี่ยค่ะเห็นไหมนี่รถคอมมันโดนะ

แล้วก็มีการเหมือนกับกระจายกำลังกัน

คอมมาโดขับไปกลับรถหน้าบ้าน

เพื่อปฏิบัติการอะไรบางอย่าง
คาดว่าอาจจะเป็นการตรวจค้นนะคะ

แล้วก็ถอยจอดเทียบหน้าบ้านแบบนี้ค่ะ

ชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมานักลงนักเลงเขาก็

นี่ค่ะคอมมันโดก็ยังมีตรึงกำลังไว้ที่หน้าบ้านด้วยนะคะ

รถของชุดปฏิบัติการพิเศษ
ขับถอยหลังออกมา

ซึ่งก็คาดว่าตอนนั้นคงจะควบคุมตัวพันตำรวจเอกเขมรินมาแล้วนะคะ

แล้วก็จะขับออกจากพื้นที่ไป

เป็นเช้าวันเดียวกับที่ไปที่บ้านบิ๊กโจ๊กอะเช้าวันจันทร์
วันนั้นเป็นปฏิบัติการทั้งหมดก็ สามสิบ จุด หก จังหวัดทั่วประเทศ สามสิบ จุด
บิ๊กคลินนิ่งกวาดบ้านตำรวจใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่รถขับออกมาแล้ว
ทีอะค่ะนี่ขับออกมาแล้วเจ็ดโมงห้านาทีก็คิดว่าคงจะตรวจค้นเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็คงจะควบคุมตัวพันตำรวจเอกเขมรินออกมาแล้วนะคะครับ
ก็หนึ่งชั่วโมง เพราะมาตอนประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมงพอดี
ก็ปฏิบัติการในช่วงวันนั้นก็จะได้ตำรวจทั้งหมดแปดนายที่ถูกแจ้งข้อหาหลังขยายผล
เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์แล้วก็บัญชีม้าของมินนี่

เพราะว่ามีผู้ต้องหาในแปดเนี่ยที่เขาบอกแหมไปอยู่อาศัยในบ้านแถวนั้น
ซึ่งไม่รู้จริงว่าเป็นบ้านบิ๊กโจ๊ก